ตำนานภูลังกาเมืองบางบทจริงๆแล้ว

แล้วก็เหมือนมีมิตรฝัน

ท่านบอกว่าถ้านำสิ่งของกลับออกมา

เข้าไปทีนี้ก็เห็นแบบเครื่องใช้อะไรมันอย่าง

พระอาจารย์บอกว่าแค่เข้าไปวันเดียว